ต่อไปนี้กลางวันแสกก็ไม่เว้นครับคุณผู้ชม
ผู้ชายคนหนึ่งใส่ผ้ากันเปื้อนไปขโมยฝาท่อเป็นตะแกงเหล็ก
ขนาดคนตะโกนถามเฮ้ยทำอะไรอะยัง
ยังไม่วายยกมือไหว้แล้วก็ยังเปิดหน้ากากให้ดูหน้าด้วยครับ
ขโมยฝาครอบไปด้วย
จะเอาชนะทุกคำดูถูกใครมองยังไงก็ช่างมัน
และกูมันจนทำได้แค่นี้ถ้าไม่ถูกก็ไม่มีกิน
เศษสตังค์กูจะไม่หมิ่นครอบครัวกูต้องกินอิ่ม
กำไรชีวิตก็คือรอยยิ้มของคนที่รัก

ผู้หญิงเขาก็ถ่ายคลิปยกมือถือมาถ่ายตะโกนให้ได้ยินว่าเขาเห็นแล้วนะ
ยังมีการวางปุ๊บยกมือไหว้เปิดหน้ากากอนามัยทำมือตะเบ๊ะใส่แบบไม่ได้กลัวอะไรเลยอะ
ยังไงแต่เขาใส่ผ้ากันเปื้อนเหมือนเป็นพ่อค้าขายอะไรสักอย่างหนึ่ง
คลิปนี้เพจเจ๊ม้อยวีพัฒน์เขาเอาคลิปนี้ไปลงเอาไว้
พร้อมกับบอกว่าเนี่ยขโมยฝาท่อเหมือนไม่สำนึกแล้วก็ยัง
เนี่ยเห็นครั้งแรกนะแต่มันจะมีการวนกลับมาอีกสองสามรอบด้วยซ้ำไปนะ
คนเขาถ่ายตะโกนว่าก็ไม่ยอมฟังไม่สนโลกไม่แคร์อะไร
เกิดย่านหลักสี่บางเขนนี่เอง
ฝากตำรวจด้วยฮะเห็นหน้าชัดขนาดนี้
เขายกมือไห้ตะเบ๊ะเรียบร้อยตำรวจตรวจสอบด้วยนะครับ
ถ้าเขาไม่กลัวก็จัดการเขาหน่อยละกัน
เพราะฝาท่อขโมยไปเดี๋ยวเด็กเดี๋ยวคนไปเดินตกอันตรายอีก
ตอนนี้ดังสมใจแล้วเห็นกันทั้งประเทศแล้วนะคะ ถูกต้อง